เพราะว่าเรื่องราวนะคะจากพี่มดดำ
บอกว่าจันจิกับไปทะโคนเนี่ยค่ะ

ซึ่งมาริโอก็ออกมาโต้แล้วนะคะว่าไม่จริงชิลมากค่ะ

แล้วจันจิเนี่ยก็บอกว่าจริงไม่ได้รู้สึกอะไร

พี่โชว์ผู้จัดการมาริโอมาบล็อกนางหรือเปล่า
ฟังทั้งหมดนะคะตกลงไม่เลิกนะคะ
ไปฟังจันจิเปิดใจเลยค่ะ

ไม่โกรธค่ะไม่โกรธเลยไม่โกรธเลย

มีการโยงไปถึงทางไปด้วยพี่โอ้ด้วยอะไรอย่างนี้จริง
แค่กังวลว่าเฮ้ยมันมีข่าวในเรื่องลบของเราอีกแล้ว
แล้วมันไปเชื่อมโยงกับคนหลายคน